ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เจ้าอาวาสวัดสะเกด มาแล้วครับมอบตัว
โดยท่านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนำขึ้นไปสอบสวน
โดยผู้สื่อข่าวไม่ทันได้ถ่ายก็แอบขึ้นไป
ขณะนี้อดีตเจ้าวาดวัดสะเกดกำลังถูกสอบสวน

ไม่ได้นะฮะผมทำหน้าที่ของผมแล้วนะทางตำรวจก็ไม่ให้เข้านะครับ

พระพรหมสิทธิ์ ไปที่ศาล ทุจริตประพฤติมิชอบกลางแล้วครับ

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
โอ้โหไปตีแสกหน้ากันมาตั้งแต่บ่ายวันนี้เลยคุณชูวิทย์

บ่ายที่ไหนผมไปกองปราบแต่เช้า
เกอร์ไหม เขาเอา พระพรหมสิทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกต
หรือที่เรียกชื่อว่าทงชัยสุโข ค่ะ
คนเรานี่ก็เท่านั้นนะ ไม่มีสมณศักดิ์ไม่มีอะไรก็หมดสิ้น
เพราะพระองค์นี้เนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นถึงเจ้าวัดวัดสะเกด
วัดอารามหลวง วัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่
ก็แกก็หลบไปแล้วครับนะฮะตำรวจไปตามจับ
ในเรื่องเกี่ยวกับเงินทอนวัดไม่พบนะฮะ
จนกระทั่งจะให้ลูกศิษย์มาติดต่อที่ตำรวจกองปราบ
ว่าจะมามอบตัวท่านพลตำรวจโทษธิติราช
ท่านพลตำรวจตรีไมตรี นะครับผู้การกองปราบ ค่ะ
ก็นำตัวไปสอบสวน เวลาขึ้นไปก็ไม่ให้ผู้สื่อข่าวรู้นะ
หลอกว่าไปกินข้าวให้ไปกินข้าวก่อน
ผมก็ไปกินข้าวกินข้าวกลับมาปรากฏว่าเอาขึ้นไปแล้ว

ตำรวจบอกให้ไปกินข้าวอะตำรวจกองปราบบอกกินข้าวไม่มา
ไม่มาไปกินข้าวก่อนเลยเดี๋ยวบ่ายโมงมา
ไปกินข้าวกันหมดปรากฏว่าเอาขึ้นไป
แต่ตอนลงเนี่ยดักไว้หมด
ตอนออกมาหลังจากสอบสวนไปสามชั่วโมงคุณมิ้น
สอบสวนเสร็จทางตำรวจก็นำตัวไปฝากขังไปที่ศาลทุจริต

ก่อนคดีนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส
เป็นผู้ช่วยเจ้า อาวาสนะครับเป็นเจ้าคณะผู้ช่วยเจ้า อาวาสอา
ซึ่งตามกฎหมายพรบสงฆ์เนี่ย
คณะสงฆ์ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่นะครับตามกฎหมาย

ก็ถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

กรณีหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยก็ถูกนำไปสำนวนต่าง

ปปชมีหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่ทำ

ส่วนของกองปราบเนี่ยร่วมมือกับปปง
ในการสอบเส้นทางการเงินนะครับ
ก็เข้าข้อหาอะไรฟอกเงิน

วันนี้ก็นำท่านอดีตเจ้าวาดไปที่ศาล
ก็ต้องแล้วแต่ล่ะครับสารว่าให้ประกันไหม

ก็น่าจะให้ไหมคะ เห็นทนายเตรียมตัวกันมาอย่างดีนะเอก

ใช่ครับเพราะถ้าให้ดีหลกก็ต้องให้
ดิหลกก็คือเจ้าคณะกรุงเทพ
พระพรมดิหลกที่วัดสามยา

การเข้าไปในเรือนจำก็ต้องปฏิบัติตัวเหมือนกับผู้ต้องขัง
เอาละเรื่องนี้มันยาวหน่อยแต่ผมก็ต้องไล่อธิบายให้ฟัง
ท่านผู้ชมอาจจะงงว่ามันเงินทอนวัดคืออะไร

ยุทธการดงขมิ้นใสสะอาด

ดงขมิ้นสายสะอาดคือพระที่มีพฤติการ

ไม่เหมาะสมในเรื่องต่างแล้วครับมีหน้าที่

คุณรู้ไหมวงการพระมีการวิ่งเต้นนะ
วิ่งเต้นตำแหน่งวิ่งเต้นเจ้าอาวาสจะขึ้นเจ้าวาดไหม
นี่ทุกวงการในประเทศไทยถ้ามีตำแหน่งก็จะมีการวิ่งเต้นแบบนี้หมดเลยเหรอ
ว่าโอ้โหสูสีกันกับตำรวจเนี่ย

ว่าเออมันต้องตามลำดับชั้นบวชมากี่พันศา
น่ะสิครับมันมีไหมเพื่อเรียกแรงศรัทธาของชาวพุทธ
คือโครงการยุทธการนี้ดงขมิ้นใสสะอาด

เอาละแหมมันก็ต้องมีเสียงนกเสียงกาแล้วนะ

คือคำว่าตีขลุมเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ว่าบางคนตีขุมหน้าตาเฉยคือติดวัดติดติดคุกเนี่ยคนละคดีกัน
คือนายสุวิทย์เนี่ยโดนคดีปลอมแปลงพระนามาภิปไตย
แต่ว่าเอาละก็มาบอกว่ามีกำลังใจเข้มแข็ง
อย่าไปโทษคอสชอย่าไปโทษตำรวจนะ
เพราะว่าเรื่องนี้จะไม่ตอบโต้

เป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้สามารถมีการปฏิรูปวงการสงฆ์ได้อย่างชัดเจน
เป็นรูปธรรมสักทีเดี๋ยวก่อนมันเกี่ยวกันไหมคะ?
มันไม่เกี่ยวอย่าไปตีขลุมคือนายสุวิทย์นี่ไม่ได้เลย
อะไรก็จะโค้งเข้าการเมืองคือจะถือว่าตัวเองเป็นประโยชน์
เพื่อจะไปติดคุกเพื่อจะให้ไปปราบพระองค์อื่น

ตัวเองโดนข้อหาปลอมแปลง

ปล้นทรัพย์อ้างยี่ซ่องโจรมันไปเกี่ยวอะไรกับ

ทั้งนั้นเราตั้งหลักให้ก่อนนะฮะ
คดีนี้เนี่ยดู ตำรวจกองปราบเนี่ยมีหลักฐานชัดเจน

ผมเอามาให้ดูนะมาฝากว่า
กรณีนี้เงินทอนวัดเนี่ยนะของวัดสะเกด
พบปรากฏว่าเงิน สามสิบสอง ล้าน
เงินสามสิบเจ็ดล้านเงินสิบล้าน
เป็นทั้งหมดสามล็อตล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตสาม

เงินตัวนี้มาจากงบประมาณของหลวง

งบประมาณส่งสำนักพุทธนะ
ก็ได้รับเงินงบประมาณก็ส่งเข้าบัญชีวัด

อันนี้คืออันนี้คือขั้นตอนปกติที่ควร
ตอนปกติสำนักพุทธก็จะตรวจดูวัดต่าง
อาจจะมีการอบรมเผยแพร่พุทธศาสนา

โรงเรียนริยธรรมซึ่งมีสายสามัญสายบาลี

แต่ปรากฏว่างานนี้งอกครับ

บัญชีวัดปรากฏว่าเอาเข้าบัญชีคนนอกต่อ

พบว่ามีเงิน๑๓๒ล้านใน๑๐บัญชี
ร้อยสองสองล้านนี่บัญชีส่วนตัวของอดีตเจ้าวาดนะ

พบอยู่ในสิบบัญชีนะครับของวัดสะเกด

ของเจ้าอาวาสก็คือทงชัยสุโขนี่แหละครับ
ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเก้าล้าน
ล้านยังพบว่าไปโอนให้กับนุษลาซึ่งที่ไปจับไว้
และอ้างว่าไปทำเทปเผยแพร่พระธรรม

เป็นสื่อโฆษณาให้กับวัดสะเกด
ล้านตอนนี้ก็อยู่ในคุก
ขั้นตอนเงินทอนวัดเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว
ทางทางตำรวจกองปราบเขาทำยังไงครับ

เพราะว่าโครงการดงขมิ้นใสสะอาดเนี่ย
ก็ต้องมีแล้วครับมหาเถระสมาคมสำนักพุทธนะ
สอบสวนกลางโดยท่านทิติราชท่านไมตรีปปง
เพื่อสอบเส้นทางการเงินครับปปง
เงินต่างเข้าบัญชีไหนเข้าบัญชีอย่างไร
ก็พบว่ามันเป็นเข้าบัญชีส่วนตัว
นาจใครต่างนะจะเป็นเจ้าอาวาสจะเป็นใครก็ดีเพื่อจะเอาเงินค่าใช้จ่ายเนี่ย
ใช้จ่ายตามที่ได้รับงบประมาณมา
ทีนี้คนก็อาจจะสงสัยอีกว่าเอ๊ะเรื่องของสัมมณศักดิ์เป็นอย่างไร

คือสมณศักดิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบได้กับยศถาบรรดาศักดิ์ล่ะครับขอ

พระราชทานมาให้กับพระที่มีความประพฤติดี
ความประพฤติดีคือแหมคุณคือพระเนี่ยนะก็ต้องบอกก่อนว่า
พระก็มียศมีหลายชั้น
แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรแสดงพัดยศ

มณศักดิ์ก็คือบรรดาศักดิ์หรือยศ
ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้แก่พระพิสุทธิ์ที่ประพฤติดี
ประพฤติชอบดำรงมั่นอยู่ในสมณเพศ
ทีนี้เวลาพระพิสุใดได้รับพระราชทานสมณศักดิ์
ก็จะทำหน้าที่ในการปกครองหมู่สงฆ์ไปพร้อมกันด้วย
ทีนี้เปรียบเทียบได้กับทางโลกไหมข้าราชการไหมซีหนึ่งซีห้า
เช่นกันครับถ้าเกิดข้าราชการเนี่ย
ถ้าราชการทำผิดนะถูกกล่าวหาก่อน
นะฮะถูกกล่าวหาก่อนนะฮะทางโลกทางธรรม
คือถูกกล่าวหาข้าราชการถูกกล่าวหา
และถ้าเขาต่อสู้ได้เนี่ยต่อมาสารพิสูจน์ว่า
เขาไปพิสูจน์กับสารว่าเขาบริสุทธิ์
ก็จะกลับไปรับตำแหน่งเดิมได้ถูกไหมล่ะ

ต่อสู้ชั้นศาลชั้นต้นสารอุทธรสารดีกา
กลับมาก็ไปรับตำแหน่งเหมือนเดิม
ได้หรือเปล่าคือตำแหน่งเนี่ย
ยศยังเหมือนเดิมแต่ตำแหน่งอาจจะกลับไปไม่ได้แล้ว

มีสมณศักดิ์ถูกกล่าวหา
อย่างกรณีของอดีตเจ้าวาดวัดสะเกดนะฮะ
วัดสามพญาถูกกล่าวหา
เมื่อต่อสู้ก็ต้องไปต่อสู้ถูกไหมครับ

บริสุทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่าต้องไปบวชใหม่นะ
ดังนั้นการศึกกับการบวชใหม่เนี่ย

ทีนี้สมณศักดิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์เนี่ย

ก็ต้องแล้วแต่ละครับว่าสมณศักดิ์จะกลับมาไหม
แต่ณวันนี้เนี่ยเขาถอดสมณศักดิ์ไปแล้ว

ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ทั้งในหน้าจอไลน์แล้วก็ทั้งใน เฟซบุ๊กไลฟ์
คุณชุวิตคุณผู้ชมพูดมาเยอะเหมือนกันบอกว่า
ทำไมสองมาตรฐานอะที่อย่างนี้ทำไมไม่บุกจับไม่ตะคอก
ไม่เอาปืนกดหัวล่ะ อ่า คนละคดีกัน คุณ
คุณมิ้นท่านผู้ชมครับคดีของพระสุวิทย์พุทธอิสระเนี่ย
เป็นคดีที่เป็นอาชญากรรม ในกรณีที่ ร่วมกัน ปล้นทรัพย์ สนับสนุนปล้นทรัพย์
สนับสนุนการปล้นทรัพย์และตามด้วยอ้างยี่ซ่องโจรปลอมแปลงพระปรมาภิไธย อืม
คือคดีนี้นายสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ย
โดนคดีนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคดีเงินทอนวัด
แต่พอเข้าไปในคุกเนี่ยนายสุวิทย์ก็พยายามกลัวมั่วนะ
ขลุมว่าเอ้าเนี่ยเขายอมติดคุกเพื่อจะให้ใสสะอาด
นะ จะได้ไป จับพระ คือคนละคดีกันคนละเรื่องกันเลยปฏิรูปวงการสงฆ์
แต่เขามาจับในยุทธการดงขมิ้นใสสะอาด
คือจะทำให้วงการพระพฤติการของพระที่แย่ที่ไม่ดีเนี่ย
ต้องถูกจับถูกลงโทษถูกดำเนินคดี
ทีนี้ก็มีการพูดอีกถึงเรื่องการศึกใช่ไหม
ทีนี้เวลาที่เขาไปจับเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ก่อนที่วัดอ้อน้อยเนี่ย
พื้นที่มันกว้างใหญ่ค่ะนะฮะก็ถูกต่อว่าแล้วครับว่าเข้าไปคือ
ตำรวจเขาต้องระวังตัวผมบอกแล้วพื้นที่เยอะ
กุฏิของนายสุวิทย์พระสุวิทย์อยู่ด้านหลังเลย
แล้วก็จะมีกาดกาดเนี่ยก็จะเป็นอดีตแล้วครับ
ทหารบ้างนะโดยมีทหารพลล่มอยู่คนหนึ่ง
ทหารต่อเต่านะตำรวจเขาต้องไปล็อกตัว คนนี้มาก่อน
เพราะว่ามีอาวุธครบแล้วเช้าเนี่ยประมาณเจ็ดแปดโมงเนี่ย

มีกาดอดีตที่ไปทำกปปศอะไรต่าง

ตำรวจเนี่ยกองปราบเขาถึงต้องระวังตัวไง
ผมถึงบอกว่าเขาต้องไปแต่เช้าไปหกโมงเช้าแต่อย่างไรก็
ท่านผู้ชมครับคนละคดีกับคดีเงินทอนวัด

คนละคดีครับและเจ้าที่บอกเจ้าคุณทงชัยเนี่ย
คนละคนละคนกับเจ้าคุณทงชัยคนละรูปกันครับ

คือเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ซึ่งวันนี้ก็ได้มีประกาศในราชกิจจาแล้ว
ว่าปลดสมณศักดิ์ถอดสมณศักดิ์ออก

จะต้องเริ่มต้นด้วยจากชั้นพระครู
ชั้นพระครูนี่มีชั้นตรีโทเอกพิเศษ

ชั้นราชาคณะชั้นสามัญปัจจุบันมีห้าร้อยสิบรูป

ชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรม
ไปถึงชั้นเจ้าคณะรอง
ซึ่งทั่วประเทศมีอยู่ ยี่สิบสาม รูปเอง

ก็คือลำดับถ้านับง่ายคือลำดับสามจากสูงสุด ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าเงินนิตยพัฒน์
นิตยพัฒน์นิตยพัฒน์คือเงินเดือนพระล่ะครับ
อันนี้มิ้นสงสัยคืออันนี้อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าพระได้เงินเดือนแล้วได้จากรัฐนะครับ

อย่างสมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนี่ยคือ
อันนี้สมเด็จพระสังกราชสามหมื่นสี่
ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช สามหมื่นแปดพัน
กรรมการมหาเถระสมาคม
เจ้าคณะหนใหญ่ต่าง

เลียงไปจนถึงนู่นเลยครับถึงเจ้าอาวาสเลยครับ
เจ้าอาวาสก็ได้ครับได้สามพันกว่า
ผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่
นี่คือนี่น่าจะเป็นเครื่องหมายหลักฐานยืนยันได้ว่า
นี่เลยทำให้เป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับนี่คือเจ้าหน้าที่เพราะว่าได้รับเงินเดือนจากรัฐ
ล้วนแต่เป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายโดยทั้งสิ้น
คุณชูวิทย์ถ้างั้นบัญชีส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาส หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้าน
อาจจะเป็นการเก็บหอมรอมริบที่ได้เงินเดือนมาทั้งหมดหรือเปล่าคะ

ท่านบวชมาหลายสิบพันศาเลยนะหกสิบกว่าพันศาอย่างนี้สี่สิบกว่าพันศา
คือนี่แหละครับพรรษาตรงนี้แหละครับที่ถ้าเกิดสารตัดสินว่าจะต้องเข้าเรือนจำ
ก็จะต้องศึก ก็จะมีคนถกเถียงล่ะครับว่าในทางโลกทางธรรมนะครับ
มีการศึกกันทีนี้เวลามีหมายจับเนี่ยคุณมิ้นครับ
เมื่อมีหมายจับเนี่ยตำรวจจับมามีการสอบสวนนะฮะ
เกิดตำรวจสอบสวนแล้วเห็นว่าแม่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นพระได้แล้วนะ
เขาใช้มยี่สิบเก้าครับของพรบคณะสงฆ์
คือไม่ให้ประกันเมื่อตำรวจไม่ให้ประกันเนี่ยก็แสดงว่าจะต้องศึกถูกไหมครับ
การศึกเนี่ยเขาก็ต้องมีพิธีการลาศิกขา
ลาศิกขาเนี่ยเขามีการต่อสู้กันถึงดีกานะครับ
ในกรณีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ยอมไม่ยอมศึก
และตำรวจเนี่ยทำการศึกโดยภารการโดยจับไปศึกกับพระพุทธรูป
ศึกกับพระพุทธรูปต่อมาเนี่ยเมื่อได้ประกันเนี่ย
พระรูปนี้ใส่ชุดเหลืองเลยตำรวจก็จับเลยครับ
มาใส่ได้ไงเพราะศึกไปแล้วผิดตามสองศูนย์แปดพระคนนี้เนี่ยพระรูปนี้สู้
สู้จนถึงดีกาศาลบอกว่าตำรวจ ศึกโดยพละการ
ศึกกับพระพุทธรูปนี่ไม่ใช่วิธีการศึกที่ถูกต้อง
คือต้องเป็นพระผู้ใหญ่มาศึกให้ถูกไหม
สิครับการต่อการสู้ดีกานี้ปสองห้าสี่สามผมจำเลขไม่ได้ถนัดนะฮะ
นี่ก็คือตมยี่สิบเก้าที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าศึกต้องศึกกับพระ พระต้องเอามาศึก
ในกรณีของนายพระสุวิทย์เนี่ย เอาพระเจ้าอาวาสจากวัดเสมียนนาลีมาศึก
นะครับดังนั้นถ้าเกิดไปที่ศาลอันนี้ผมเห็นแล้วนะ
ถ้าฝากขังแล้วไปที่ศาลศาลบอกไม่ให้ประกัน
อันนี้สารใช้ม๓๐ครับ
คือถ้าสมมุติว่าตำรวจใช้ม๒๙ไม่ให้ประกัน
แต่สารอนุญาตแบบนั้นก็ยังคงได้ประกันใช่ไหม
คือไม่ใช่ครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของตำรวจ
ตำรวจไม่ให้ประกันนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าถ้าเกิดตำรวจเนี่ยอย่างกรณีวันนี้นะฮะ
ตำรวจกองปราบนำเจ้าคุณทงชัยอดีตเจ้าวาดวัดสะเกดไปฝากขัง
ก็ต้องไปที่ศาลศาลก็จะเป็นผู้หน้าที่
วินิจฉัยพิจารณาว่าให้ประกันไหม
ถ้าไม่ให้ประกันเป็นอันจบ
เพราะการไม่ให้ประกันเนี่ยคุณมิ้นต้องเข้าใจ
เมื่อไม่ได้ประกันเนี่ยคุณจะให้ใส่ผ้าเหลืองเข้าเรือนจำเหรอ?

ศึกก็ต้องเอาพระมาศึกทำพิธีกรรมลาศึกลาศิกขาอย่างถูกต้อง

คุณจะบวชมาสี่สิบห้าสิบพันศาเมื่อคุณถอดใส่ลาศิกขาแล้ว
ก็เท่ากับว่าเมื่อบุญบริสุทธิ์
ต่อไปเมื่อคุณบริสุทธิ์ ถ้าเกิดสมมติบริสุทธิ์แล้วเนี่ยก็ไม่ได้คืนเหรอคะ ครับเมื่อคุณบริสุทธิ์ก็มาบวชใหม่ครับก็นับพรรษาใหม่อีกส่วนสมณศักดิ์เนี่ยไม่ได้สิ่งที่เขาให้สมณศักดิ์
ราชทานให้ ดังนั้นก็ต้อง แล้วแต่ เบื้องบนอีกแล้วครับว่าจะให้ไหมไม่ได้หมายความว่ากลับมาบวชใหม่และสมณศักดิ์จะกลับมาเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับ งานนี้ต้องระวังให้ดี อืม

ซึ่งตอนนี้การถอดสมณศักดิ์เนี่ย

ซึ่งเอาไปใส่ไว้ที่หลังพระเครื่องหลังพระเครื่อง
และราชเลขาไม่ได้เป็นผู้อนุญาตในแก้วขวัญไม่ได้อนุญาตอา

ผู้ให้พระบรมราชานุญาตคือในหลวงพระมหากษัตริย์
ดังนั้นขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกครับ
ขอด้วยวาจาแล้วเลือดตัวเองไปผสมนะฮะ
กรณีแบบนี้ยังมีตัวอย่างในอู๊ด
พวกผมพูดไปแล้วเสียอู๊ดก็พูดไปแล้วเสียอู๊ดก็โดนนะครับ
นั่นขนาดปลอมพระมหาพิชัยมงกุฎคือ
งกุฎและยังเอาปลากายออกเอาตัวหนังสือข้างล่างออก
สารยังลงทั้งชั้นต้นและอุทธรณ์ห้าปี
ค่ะ คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องแยกหน่อยนะคะ
ดูข่าวนี้แม้ว่าจะเป็นคดีของพระสงฆ์เหมือนกัน
แต่แยกคดีกันวิธีการปฏิบัติดำเนินคดีอะไรก็ต่างกัน
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราก็ต้องดูแยกทั้งบุคคล
ทั้งคดีแยกทั้งความเชื่อแล้วก็ศาสนาด้วยนะคะ
ก็ติดตามกันต่อค่ะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง

ส่วนช่วงหน้ากีฬาไปดูกันหน่อยที่ทำการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถูกงัด
จะเป็นยังไงติดตามกันช่วงหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ